ศึกนี้สามสายพันธุ์อยู่ในเหตุการณ์เดียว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

แล้วล่อนี่หมายถึงจัดการตุ๊กแกนะ

นี่นี่สองสายพันธุ์ สองสายพันธุ์ก่อน

มีตะขาบอีกตัวคุณผู้ชมฮะน่าจะอยู่ในท้องตุ๊กแก่

สายตาเราก็เห็น จะมาไหมเนาะงวดนี้
จะมาไหม ตาดีด้าตาร้ายเสียจ้า โชคดีกันทุกคนนะคะ
ทำไมพี่จะกินผัดบวบอะพี่เบิร์ต

บวบเหรอเนี่ย ทำไมเหลี่ยมมันน้อยจังอ่าดูเลขดีกว่า หรือมันไหม้หรือมันอะไรเนี่ย
เก้า ไหน ไหนเก้า
เมื่อกี้ตรงหัวกลมนั้นมันมีขีดลงมา
ไม้มันก็มีหลายอันนี่เธอดูตอน
อันไอ้ตรงโคนมันอันนี้ปลาย

แล้วแต่ จะทั้งโคนทั้งปลายน้ำแข็งว่าแปด

คือใคร นี่สวยไหมล่ะ จีจี้นกแก้ว สวยป่ะ
ขอะไรมา เอาตัวเดิมอะเฮ้ยคนเลือกตัวเดิมเนี่ย ใช่ไหม

พี่ไม่เข้าใจอะไรตดอะไรหล่นเหรอ?

จังหวะปากที่มันโขกไปกับไพ่ไง

คือรอบที่แล้วได้เจ็ดแปดแล้วออกรางวัลไง

มาให้น้องจีจี้ด้วยเพราะบอกว่าให้เลขแม่น
จริงได้สี่กับเอดมาน่าจะหยุดแล้วนะ

แล้วแปดนาฬิกาแปดนาฬิกาสิบห้านาทีคุณผู้ชม

อุ้ย นี่นี่นี่ดูดู
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับเกิดขึ้นในพิธีบวงสวงเบิกเนธพระพิคเนธ ค่ะโอ้โห
ปางเอกทันตะคณปติ อืมเอาปาง ทีรอบ รอบเดียวนะ รอบเดียว เออบ้านเลขที่ครับสามเจ็ดสองหมู่สองตำบลอ่างทองอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ อืม ถาม รอบเดียวแหละรอบเดียวอะค่ะ
เมื่อค่ำวันอังคารที่ผ่านมานี้ บ้านหลังนี้นะก็เป็นของช่างปั้นช่างแกะสลักฝีมือดีเขาแบบเป็นเป็นมือประจำจังหวัดอะเออนะฮะ
ในงานก็ชาวบ้านสายมูก็มาเพียบเลยนะครับเขาบอกเจ็ดสิบคนต้องมีที่มาหลังจากเสร็จสิ้นพิธีนะครับชาวบ้านก็จุดธูปเสี่ยงทายนะครับ
ขอเลขจะเอาไปเสี่ยงโชคงวดนี้แหละเขาบอกมีเลขก้านทูบด้วยเหรอ
นี่ไงอ่า เมื่อกี้เลขขันน้ำมนต์ก็มีเลขเก้านี่ เอาเหรอ